เมื่อวานนี้มีประชาชนเรือนแสนนะครับ

แล้วก็ทีมข่าวของเราก็ไปประจำจุดรายงานอยู่ที่นั่นตลอดทั้งวัน
ปรากฏว่าทีมข่าวของเราไปพบคุณตาท่านหนึ่งครับ

ซึ่งนิ้วซ้ายทั้งห้านิ้วของคุณตานั้นพิการไม่สามารถใช้การได้
แต่คุณตามีหัวจิตหัวใจที่แข็งแกร่งนะครับ
ในการที่จะปั่นจักรยานจากอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
เข้ามาสู่กรุงเทพมนครเพื่อมุ่งหน้าที่จะมาถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมชายารักษ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
พร้อมกับร่วมร้องเพลงสันเสริญพระบารมีครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้มีโอกาสไปร่วมงานร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีที่ท้องสนามหลวง
ปรากฏว่าได้ไปเจอกับคุณตาท่านนี้นะครับ
ซึ่งเมื่อเข้าไปสอบถามจึงทราบว่าคุณตาโอดปลื้มใจวัย แปดสิบสี่ ปีแล้วนะครับ
ซึ่งคุณตาโอดเป็นผู้สูงอายุที่พิการโดยนิ้วมือด้านซ้ายไม่สามารถใช้งานได้ทั้ง ห้า นิ้ว
คุณตาโอดเล่าว่าเป็นคนจังหวัดนครราชศรีมา
เมื่อทราบข่าวการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง
ตั้งใจจะมาร่วมพระราชพิธีพระบรมศพ
ออกจากบ้านที่อำเภอปากช่องพร้อมนำพระบรมฉายาลักษณ์ติดตัวมาก็เดินทางมาตั้งแต่เช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมด้วยการปั่นจักรยานคุณคิดดูวัย แปดสิบสี่ ปีแต่ตั้งใจปั่นจักรยาน จากที่นครราชสีมามาตามทางเรื่อยๆ ค่ะค่ะ
แล้วก็ตั้งใจจะปั่นให้ถึงกรุงเทพ
แต่เมื่อมาถึงอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีในช่วงบ่าย
เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงก็เห็นคุณตาในการปั่นจักรยานนะครับ
ก็เห็นว่าคุณตาสูงอายุแล้วเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
แล้วก็จักรยานไม่มีเบรกด้วย
จึงนำขึ้นรถมาส่งถึงสนามหลวงเลยนะครับ
ก็มาถึงเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาของคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม
และคุณตาโอดก็ได้มานอนที่สนามหลวง
คุณตาโอดเล่าให้ฟังนะครับว่าครั้งแรกที่ทราบข่าวการสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
รู้สึกเสียใจมากเพราะรักพระองค์มาก
พระองค์ทำเพื่อประชาชนทุกอย่างไม่ว่าจะยากดีมีจน
น้ำท่าขาดแคลนพระองค์ก็ทรงช่วยทุกคน
ก็เลยอยากจะมาถวายศักระเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
แต่ก็ไม่สามารถเข้าไปภายในพระบรมหาราชวังได้
แล้วก็ไม่ทราบว่าจะเข้าไปได้อย่างไร
ทำได้เพียงนอนรอที่สนามหลวงเท่านั้น
อยากจะขอวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือสักครั้งในชีวิตครับ

ก็ได้มีพลเมืองดีประสานงานไปยังเจ้าหน้าที่
ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.

รวมถึงจัดหาที่พักชั่วคราวที่บ้านมิตรมัยตรีให้
ส่วนความตั้งใจที่จะเข้าไปถวายศักระ
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชนั้น
ก็จะมีการประสานไปยังกรมกิจการผู้สูงอายุให้เข้ามาช่วยเหลือดูแลอีกครั้งหนึ่งครับ